เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุสลดเหมือนกันที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
หลานนั่งเฝ้าศพยายอยู่สามวันจนศพเริ่มส่งกลิ่น
ก็เลยนำยายไปฝังอยู่ที่แถวบ้าน

เพราะว่าอยู่มีอสมมาเยี่ยมคุณยายที่บ้านค่ะ
จะเอาของมาให้คุณยายถามหลานว่าอ้าวยายหายไปไหน
หลานบอกว่ายายตายแล้วฝังไปแล้ว

แล้วก็ต้องพาไปขุดร่างของยายค่ะ
โดยกู้ภัยประโคนชัยพร้อมตำรวจสภ.พลับพลาชัย
เข้าไปขุดศพของนางสอยคงทันดี

ถูกฝังเอาไว้ในสวนข้างบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่สิบสอง
ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพราชัยจังหวัดบุรีรัมย์
คือขุดร่างคุณยายขึ้นมา
หลังอสมเขาแจ้งว่าหลานชายเนี่ย
หลานชื่อนายแดงอายุสามสิบเจ็ดปี
ทำการฝังยายของตัวเองไปเมื่อสามวันก่อน

นางเหยียบคงทันดีเป็นอสมประจำหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็เป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็เป็นญาติของนางสอยด้วยยายสอยเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะ
มาที่บ้านมาบ้านหลังนี้

ถามนายแดงว่าอ้าวนายแดง
ยายสอยหายไปไหน นายแดงบอกว่ายายตายแล้ว
ทีแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อนะเดินดูในบ้าน
แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนกระทั่งนายแดงบอกว่าเอาไปฝังแล้ว
ทีนี้แหละก็เลยพาไปดูจุดที่ฝังศพยายสอย
ครับเจอศพยายจริง
นายแดงบอกว่าที่เอามาฝังเองเนี่ยเพราะเกรงใจชาวบ้าน
หลังยายสิ้นใจไปเมื่อเจ็ดวันก่อน
ไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้าปรึกษาใคร
ก็เลยปล่อยให้ยายนอนอยู่บนที่นอน
จนร่างเริ่มเน่าไงก็เลยพยายามเอาแป้งมาทานะ
เพื่อกบกลิ่นนะคะแต่ก็ไม่หายเหม็น อืม

ก็เลยยกร่างยายเอาไปฝังเลยเอาไปฝังไว้ข้างบ้านนั่นแหละ
ส่วนสาเหตุนะคะถามนายแดงเอ้านายแดงทำไมไม่ไปบอกใครช่วย
ให้ชาวบ้านมาช่วยอะ ไปบอกใครก็ได้ว่ายายเนี่ยตายไปแล้ว นั่นน่ะสิฮะ
นายแดงบอกว่า แม้แม้แม้แม้แต่ญาติเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะคะ
เคยมีประวัติเสพยา มีภรรยามาแล้วแต่ก็หย่าร้างกันไป
ก่อนจะย้ายมาอยู่กับยายสอยเพียงสองคนนะคะ
เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาได้
ชาวบ้านนะคะที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็บอกว่า

ก่อนหน้านี้เขาได้รับได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนอะไรบางอย่าง
แต่ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเป็นกลิ่นมาจากไหน
แล้วก็ไปเห็นเจ้าหมาแถวบ้านเนี่ย
คาบเศษกระดูกมาแทะเล่นอยู่ข้างบ้าน

สงสัยเหมือนกันว่ากระดูกที่หมาเอามาแทะเนี่ย
จะเป็นซี่โครงของยายสอยที่หลุดหายไปจากศพหรือเปล่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำไปชนะสูตรแล้วนะคะ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ